ข่าวแรกวันนี้ค่ะที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนั่นเอง
รถโรงพยาบาลไป ส่งผู้ป่วยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ

แต่ปรากฏว่ารถไปพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้ช่วยพยาบาลเสียชีวิต
รวมถึงพยาบาลและคนขับได้รับบาดเจ็บนะคะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเลี่ยงเมืองตรัง
ห้วยยอดที่ตำบลลำภูราที่จังหวัดตรัง

เจอรถพยาบาลฉุกเฉินโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรัง
สภาพนี้พังยับเยินเลยนะคะ
แล้วก็พบผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวบงกฎศรีเพชรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

นอกจากนี้ค่ะยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองราย
ก็คือนางสาวพิมชนกฝันเชียนอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นพยาบาลวิชาชีพนั่งมาเบาะหลัง
ส่วนคนเจ็บอีกคนนึงนะคะก็คือนายภัยศาลสอนนรินอายุ สี่สิบ ปี
เป็นคนขับรถก็อาการสาหัสเลยนะคะ
ห่างจากรถพยาบาลไปเจอนี่ค่ะ
เป็นรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ จอดอยู่บริเวณข้างทาง
สภาพคือล้อหลังขวาหลุดออกจากเพลารถนะคะ
แล้วก็มีคนขับยืนรอให้การกับตำรวจ
อาการคนขับตอนนั้นก็ตกใจค่ะ
และจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่ารถพยาบาลมาด้วยกันสามคน
มีคนขับมีพยาบาลมีผู้ช่วยพยาบาล
เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตส่งผู้ป่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ระหว่างทางขากลับมาถึงจุดตรงนี้
คนขับอาจจะง่วงหรืออาจจะหลับใน
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้ออย่างจัง
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
ซึ่งตำรวจก็จะสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
เพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
คุณผู้ชมครับยังมีอุบัติเหตุอีกสองที่นะครับ
ไปดูที่ถนนสายพัฒนานครแม่สอดจังหวัดตาก

ซึ่งเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเหลือเกิน
ชาวบ้านก็แจ้งมาบอกว่าโอ้โหจุดนี้เกิดขึ้นบ่อย
และยิ่งช่วงเทศกาลหรือช่วงอะไรที่ต้องเดินทางกันนะครับ
ก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยขึ้น
ตรงกลางถนนเจ้าหน้าที่ไปพบรถเก๋งจอดขวางอยู่
แล้วก็มีเศษชิ้นเนื้อมนุษย์ติดพร้อมกับเลือดหลายจุดนะครับ
โดยนางสาวพิไลวันศรีจริยาอายุ สี่สิบห้า ปี
คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อยู่ในอาการตกใจ

แต่ข้างกันพบรถจักรยานยนต์พร้อมผู้บาดเจ็บอายุ สิบเก้า ปี
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งในพื้นที่
นอนแน่นิ่งจมกองเลือดในสภาพใบหน้าและศีรษะ
ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
ขาซ้ายหักนอนหายใจรวยรินอยู่ข้างรถจักรยานยนต์
เจ้าหน้าที่สอบสวนแล้วก็ดูจากพยานหลักฐาน

ทราบว่าขณะเกิดเหตุนะครับผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์
ออกจากสี่แยกไฟแดงด้วยความเร็วสูง
ก่อนที่จะพุ่งชนใส่รถเก๋งที่เลี้ยวรถตัดหน้าอย่างกระทันหัน
แบบไม่ได้เบรกทำให้ได้รับบาดเจ็บ
หมายถึงคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นนักศึกษาวัย สิบเก้า เนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมคะรถมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋ง
ก็ยังมีอีกนะคะที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
อุบัติเหตุเนี่ยคือเกิดขึ้นกับรถเก๋ง
ไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ที่ถนนราชดำเนินวงเวียนสนามจันทร์
ในที่เกิดเหตุนะคะก็พบนางสาวพรพันธ์ปีบัวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ แล้วก็นางสาวสาวลักษณ์ดิดแพรอายุ ยี่สิบสี่ ปี ก็นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์มาค่ะ ได้รับบาดเจ็บคือถูกล้อรถเนี่ยทับเข้าที่บริเวณท้อง ทีนี้ทางฝั่ง
คนขับรถเก๋งก็คือนางอุไรสิริมงคลอายุหกสิบหกปี
เป็นคนขับรถยาริสเนี่ยรอตำรวจอยู่ไม่ได้หนีไปไหนนะ
แต่ตอนนั้นเธอก็ตกใจตกใจกลัวค่ะร้องไห้
แล้วก็บอกว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุมองไม่เห็น
คือมันเป็นจังหวะที่แสงแดดส่องเข้าตาพอดีเลยนะคะ
ซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
รถเก่งก็ขับมาจากทางแยกไฟแดงจะเลี้ยวซ้าย
กำลังจะอ้อมวงเวียนเลี้ยวขวา
ทีนี้พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยชนประสานงากันอย่างจังเลยค่ะ
เกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะครับระมัดระวังกันนะครับคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาลำปางหนาวมากๆสามวันนะครับ
ส่งเรื่องของช่วยกันลดอุบัติเหตุมาได้ด้วยนะครับ